สนุกสนานกันไปแต่ยังสนุกไม่พอเพราะว่าเรามีช่วงนี้ตลอดข่าวขำยังจำกันได้ไหม

กับการทำความสะอาดบ้านสุดเจ๋ง

ผมขอปรบมือให้กับคุณพ่อบ้านใจกล้าท่านนี้

ใช่ครับไม่ใช่รองเท้าส้นสูงแต่นี่มันเก้าอี้ส้นสูงเหรอฮะ
เก้าอี้พลาสติกนี่แหละคุณจริงอันนี้คือไม่ได้ติดสก๊อตเทปหรืออะไรนะ
หนีบเท้ามันแตก
อะไรจะขนาดนั้นเอ้าแต่ไม่ต้องพึ่งไอ้ไม้กวาดยาวที่เอาไว้ปัดหยากไย่
หรือว่าฝุ่นที่มันอยู่ตรงเพดานอีกต่อไป
เพียงแค่คุณมีอุปกรณ์นี้เก้าอี้ส้นสูง
ในการยกตัวคุณขึ้นมาให้สูงขึ้น
แล้วก็ขึ้นไปกวาดไปเช็ดเพดงเพดานได้อย่างสบายจิตสบายใจ
แต่ถ้าที่บ้านมีพัดลมติดเพดานควรจะต้องปิดก่อน
หมุนติ้วเรียบร้อย

อันนี้คุณผู้ชม ไอเดียดีนะ
แต่ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเดี๋ยวจะหกเขมรตีรังกากันลงไปได้
เพราะว่าถ้าร่วงลงมาไม่คุ้ม

ใช่กระดูกกระเดี้ยวหักเป็นอะไรไปนะ

หรือว่าจะเป็นจะเป็นฐานนั่งให้เหยียบได้

ก็ต้องดูขนาดของคุณแม่บ้านให้ดี

ทึ่งเลยนะครับถ้าตัวใหญ่มาเหยียบหลังเลย

นวดหลังนวดหลังผ่อนคลาย
เรียบร้อยเลยนะครับ

อย่าเสี่ยงแล้วกันนะดูดีระมัดระวังความปลอดภัย
ว่าจะใช้วิธีไหนก็ตามนะคุณผู้ชม